นะฮะวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการแก้อาถรรพ
ทำไมครับขอนไม้หัวเรือเนี่ยนะฮะในโชครอดพ้นอายุหกสิบปี
แล้วก็นางคำปนบุญสืบเนี่ย
ปีเขาเป็นผัวเมียกันเว้ย ผมถามก็ไม่ได้ ถามอะไรก็ไม่ได้
หลับไปไปหนุ่มไป เขาเปิดเผยว่าเขาเจอขอนไม้หัวเรือถามอะไรก็ผิด
อยู่ดีดีเนี่ยลอยเข้ามาที่ปากอ่าวมันตกใจไงมันลอยเข้ามา
หัวเรือมันก็ต้องลอยจะใช้มันดำปุบดำไหว้ คุณก็อย่าคุณก็อย่าเน้นลอยเข้ามา
คุณเออมันลอยเข้ามาก็ลอยเข้ามา คุณพูดมันก็ตกใจ เออเข้าฉันไม่ได้
ไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวรับรางวัลเป็นเรื่องเข้าใจใช่ไหมอย่างฉันมันไม่ได้มีประกาศข่าวอะไรทั่วไป
คือมาติด เร็ว คือลอยเข้ามาติดปากอ่าวตาตากวน ก็ไม่รู้อะ อยู่ที่ไหนตากวนเนี่ย
จะไปรู้ได้ไงอะเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ซึ่งในครั้งนั้นขอนไม้เนี่ยลอยมากระแทกที่เรือของลูกชาย
ในช่วงหัวค่ำอืมแต่ลูกชายก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าไม่

มันก็กลับไปย้อนเวลาสองปีแล้วก็ไปนั่งดูป่ะว่าเป็นยังไง

ในช่วงเช้าเว้ยเขาเอาเรือออกเก็บอวนที่วางไว้
ก็พบหัวเรือขอนไม้เนี่ยผุดขึ้นมาจากน้ำทะเล
แล้วก็กระแทกที่เรืออีกครั้งหนึ่งถามอีกไหมว่าแรงไหม
นะเออเงียบอย่างนี้ดีมากนะฮะ
จึงได้แต่เชื่อว่าขอนไม้เนี่ย จะมีอาถรรพ์
นำขึ้นมาบนฝั่งจากนั้นทุกค่ำคืนนะฮะ
ก็จะมีเสียงสุนัขหอนเห่าหอนจนน่าแปลกใจ
เลยไปตามหมอผีเนี่ยมาสะกดวิญญาณไว้
ด้วยการนำเหรียญห้าบาทเนี่ยตอกใส่ขัน
ตอกตอกใส่กับขอนไม้นะฮะซึ่งหลังจากทำพิธีดังกล่าวเนี่ย
ในโฉบผู้เป็นสามีก็ประสบโชคประสบลาบถูกไว้
เรียงเบอร์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสองงวดติดติดเลย
แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้โชคลาภอีกเลย
เขาว่าอย่างงั้นนะครับจนนายรบนะอินทรมาพันธ์เนี่ย
กล่าวว่าขณะที่ตัวเองเดินทางไปบริเวณสาราชุมชน

สัมผัสได้ถึงความอาถรรพ์นะ
จนไปเจอกับขอนไม้ที่วางพิงอยู่กับต้นไม้นี่แหละ

เชื่อว่าเป็นวิญญาณของแม่ย่านางที่สิงสถิตอยู่กับขอนไม้
ก็ยืนรอให้มาสัมผัสพูดคุยจนตัวเองเนี่ย

แม่นางไม้เนี่ยรอเขาแม่ย่านางเนี่ยรอเขา

จนได้มีโอกาสสื่อสารกัน
โดยวิญญาณแจ้งว่านำเขามาวางผิดที่ผิดทาง
เขาจึงไม่ให้โชคลาภต่อเลย ไปเลย

ตอนถูกสองงวดแล้วก็เอาเขามาวางผิดที่ก็เลยไม่ให้

แต่เพราะมึงมึงกระแทกก่อนก็จะไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วเหมือนกัน

จากนั้นเนี่ยนายลบก็ไปทำการตรวจสอบ
แล้วก็พิสูจน์ขอนไม้เนี่ยโดยเพราะมันมีเหรียญห้าบาทเนี่ย

ทำไมฮะคุณจะปุ๊บเสียงแหลมขนาดนั้นสิ

ก่อนจะบอกแม่ย่านางขอนไม้หัวเรือเฮียนเนี่ย
เขาต้องการนำขอนไม้ไปปักไว้ตรงจุดหันหน้าไปทางทะเล
โดยนายรบนำเสียมเนี่ยมาขุดในจุดที่วิญญาณ

ก็นี่ห้าบาทคุณแม่คนบอก นั่นเหรียญ

ก็ใช่ไง แต่ไม่ จะมีเลขเลยเธอแล้วมาถามว่าเหรียญอะไรวะ

เลขสิบสาม สองพันห้าร้อย

หนึ่งสามใช่ไหมสองพันห้าร้อยสิบสองพันห้าร้อยสิบสามอะ

ใช่ค่ะ

หมาก็มาหอนกันเต็มเหนียวเลยนะตอนทำพิธีอะ